วันนี้หลายคนก็คงกำลังใจจดใจจ่อกันอยู่นะฮะ
สำหรับเรื่องของสถานที่แปดสถานที่ในกรุงเทพ
ว่าอะไรเปิดได้อะไรเปิดไม่ได้
วันนี้ก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อสายที่ผ่านมา
แต่ว่ากรุงเทพมหานครถึงแม้จะให้เปิด

ต้องดูจังหวัดอื่นด้วยว่าเขาพร้อมหรือเปล่า
ป้องกันความสับสนเดี๋ยวจะมีคนไหลเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ
มากจนเกินไปถ้าเกิดว่ากรุงเทพเปิดเพียงจังหวัดเดียว

เพราะว่าเป็นวันที่สามที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่าสิบ
แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม

ไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยกับโควิดสิบเก้านะฮะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินครับโคศกสบค.
ก็มีการแถลงข่าวสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้า
มีผู้ป่วยวันนี้รายใหม่เพิ่มขึ้นมาเก้าราย
ก็เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อกลุ่มเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดหกราย
กลุ่มผู้ที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่สองราย
ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์และอยู่ระหว่างสอบสวนโรค

ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่รักษาหายเพิ่ม
เพิ่มในจุดนี้เพิ่มทุกวันนะคนหายกลับบ้านได้
ณวันนี้เพิ่มมาสิบสามราย
และข่าวดีอีกหนึ่งอย่างอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ก็ไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้นในวันนี้
ส่วนผู้ป่วยสะสมยืนยันทั้งหมดตอนนี้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็กลับบ้านไปแล้วเนี่ยสูสีกันเลยครับ

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสองร้อยยี่สิบแปดราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ห้าสิบสี่ศพด้วยกัน
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองครับโฆษกรุงเทพมหานครบอกว่า
คณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานครซึ่งมีท่านผู้ว่าเป็นประธานเนี่ยมีมติเห็น
ชอบในหลักการให้ผ่อนปรนแปดสถานที่ที่จะเปิดได้แต่เป็นการเปิดแบบมีเงื่อนไขนะครับประกอบไปด้วยร้านอาหารซึ่งอยู่นอกห้างสามารถนั่งกินในร้านได้แต่ต้องนั่งเว้นระยะห่างกันเมตรครึ่งนะฮะแต่ ต้องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ค่ะ
เช่นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยนั่งได้ห่างๆกันห้ามขายเหล้าเด็ดขาด นะครับอันนี้เด็ดขาดเลยนะฮะส่วนร้านอาหารในห้างเปิดได้นะแต่ไม่ให้นั่งกินให้ซื้อกลับบ้าน นะครับ นั่งได้ อืม
สองตลาดสดตลาดนัดเปิดได้ขายของไปเลยครับ
แต่ก็ต้องมีมาตรการในการดูแลกันเรื่องของวัดอุณหภูมิต่าง
ใส่แมสแล้วก็เจลล้างมือร้านตัดผมร้านเสริมสวย
อนุญาตเฉพาะให้ทำแบบตัดสระและใดสามอย่างนี้เท่านั้น
แล้วต้องจองคิวล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ไปนั่งรอในร้าน
และต้องปิดทุกสองชั่วโมงในการทำความสะอาดนะฮะ
สี่โรงพยาบาลคลินิกและสถานพยาบาลไม่รวมเอ่อ
คลินิกเสริมความงามต่างที่มีการทำหน้าควบคุมน้ำหนักอันนี้ไม่ได้
แต่คลินิกธรรมดาที่รักษาคนป่วยเนี่ยอันนี้เปิดได้นะครับ
แล้วก็สนามกอล์ฟมันเป็นที่โล่งอยู่แล้วอันนี้จะให้เปิดได้
รวมทั้งสถานที่ออกกำลังกายที่เป็นสวนสาธารณะ
เฉพาะกีฬาประเภทที่มีระยะห่างกันเช่นเดินวิ่งสนามแบต
คนตีอยู่ห่างกันอันนี้ได้แต่ไม่อนุญาตให้เล่นแบบเป็นเป็นทีมนะฮะ
ฟุตบอลอันนี้ไม่ได้เล่นหลายคนนะครับ
แล้วก็ร้านตัดขนสัตว์คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์นะครับ
รวมทั้งสวนสาธารณะก็จะให้คนไปออกกำลังกายได้พักผ่อนได้
แต่ว่าห้ามไปจับกลุ่มนั่งสังสรรค์นั่งคุยกันไม่ได้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกรุงเทพอนุมัติแต่ต้องรอสัญญาณจากรัฐบาลก่อน
เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันนะฮะส่วนมาตรการขยายห้าม
ห้ามร้านค้าหรือผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
หลังจากจะครบสามสิบเมษายนแล้วเนี่ยคือพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้รอสัญญาณจากรัฐบาลอยู่เหมือนกันว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไร
ถ้ารัฐบาลมีนโยบายให้ขยายออกไปกรุงเทพมหานครก็คงต้องทำตามนั้น
ก็คือจะงดจำหน่ายแอลกอฮอล์ต่อไปนะครับขณะที่ก็มีตัวแทนผู้ประกอบการสถานบริการ
เพื่อสุขภาพกว่าสามร้อยแห่งทั่วกรุงเทพเลยทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม
ทั่วประเทศนะฮะเขาไปยื่นหนังสือถึงท่านนายก ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
ขอให้ผ่อนปลนให้บริการนวดเพื่อสุขภาพร้านนวดเนี่ย
แผนไทยเนี่ยเปิดได้ภายใต้การกำกับดูแล
มาตรฐานเดียวกันกับร้านเสริมสวยและคลินิกต่าง
เพราะตอนนี้พนักงานนวดมีผลกระทบมากเดือดร้อนกว่าสามแสนรายครับ
น้อยใจเหมือนกันที่ร้านนวดถือว่าเป็นมรดกของโลก
ทำทุกอย่างตามมาตรการเพื่อหยุดการแพร่เชื้อ
แต่ไม่มีการเยียวยาแต่อย่างใดครับ